มากันที่จังหวัดเลยจะพาไปดูสิ่งที่หลายคนกราบไหว้
คืออะไรนี่ยกมือไหว้อีกแล้ว
คืออะไรไม่รู้หลายคนก็สงสัยนะคะ
เขาบอกว่าใครที่เดินทางที่ใช้เส้นทางด่านซ้ายท่าลี่จังหวัดเลย
เขาก็สงสัยว่าสิ่งที่อยู่ข้างทางลักษณะคล้ายสารพระภูมิ
มีทูบปักอยู่ด้านหน้าด้วยหลายคนกราบไหว้
สงสัยไปดูเลยเป็นภาพนี้

ไกลหรือว่าขับรถผ่านก็เหมือนกับสารพระภูมิจริงแหละ
แต่ว่าพอไปดูใกล้นี่มันหลักกิโลเมตรดีนี่เองนะคะ
ตั้งอยู่บนถนนสายอำเภอด่านซ้ายอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยค่ะ
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ แปดสิบสอง บ้านนาขาตำบลปากหมันอำเภอท่าลี่ อ่าฮะ

แต่ว่ารถยนต์ที่สัญจรไปมาโดยเฉพาะชาวบ้านจอดแวะดู

ดูเลขมันมีเลขด้วยนะและเลขเยอะด้วยนะ
สารพระภูมิอันนี้ตั้งตระงานอยู่บนเสาต้นไม้ข้างทางสูงสองเมตร
เขายกไว้ด้วยความ สงสัยผ่านไปมาแถวนี้ประจำครับ
ไม่เคยเห็นเดินไปดูอ้าวสรุปเสาหลักกิโลเมตร
มีการจุดทูบเก้าดอกไว้ด้วย
จุดที่สงสัยนี่แหละเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะ
จุดที่สงสัยก็คือทูบเก้าดอกนี่แหละ
บ้านบ้านเครือคูนะคะในตำบลปากหมันกลุ่มนี้

ทำไมมีคนจอดรถเดินไปดูสารพระภูมิ

ได้รู้ความจริงว่านี่แหละหลักกิโลเมตร
พอดีเขาขยายทางไงเขาก็เลยยกสูงไว้ก่อน
แต่ว่าก็ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกค่ะ
ด้านในวันลบเกรดทองมาคนคุมการขยายถนนเส้นทางนี้

อยากฟังอยากรู้ขอฟังหน่อยฮะ
ในการขยายในการก่อสร้างครับผมแต่
ในตัวนี้เป็นการขยายถนน
แล้วทีนี้มันต้องได้รื้อจากกมนะครับผม

มันต้องได้ลื้อออกจากจากแนวเก่าของมันนะครับผม
ก็เลยว่ามันจะเกะกะกลัวมันว่าจะเกะกะถนนอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็เลยย้ายย้ายออกไปข้างถนนนะครับผม
พอดีกลัวถ้าเอามาไว้ใกล้ๆถนนกลัวรถอะไรจะมาชนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเห็นต้นไม้ ต่อไม้อะไรก็ก็
คนงานเขาก็เลยยก ยกตัวหลักกมนะครับผม

ไม่ใช่สารอะไรหรอกครับผม

กลัวขวางถนนกลัวใครจะมาชน
เพราะว่าปกติหลักกิโลเมตรจะอยู่ข้างทาง
และทีนี้ขยายถนนออกไปเนี่ย
รถที่มาทำงานก็จะทำงานไม่สะดวก
คนที่ใช้รถใช้ถนนก็อาจจะไปชนได้

แต่คำถามให้คุณทูบเนี่ยทูบเนี่ย
เขาบอกว่าทูบเรื่องทูบเก้าดอกนะคะ

อาจจะมีคนไปขอหวยตามเลขหลักกิโลก็เป็นได้
ก็คุณพี่เอาขึ้นไปไว้บนแท่นแบบนี้
มองไกลใครก็นึกว่าเป็นสารอะไรหรือเปล่า

เลขก็เยอะแบบนี้อ้าวลองไหว้ดูซะหน่อย

เพื่อจะมีโชคนะฮะเขาชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะ
ถือว่าเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่เขา
ไปวางไว้กลัวว่าจะเรียกว่าการทำงานไม่สะดวกนะครับ